คุณผู้ชมมาเอาใจสายบุญกันหน่อยดีกว่า
ถ้าเกิดเอ่ยถึงเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองเหนือทางภาคเหนือเนี่ย
หลายคนจะต้องนึกถึงครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ
ซึ่งวันนี้เราจะพาไป

เสริมสิริมงคลกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นนักบุญแห่งล้านนานะคะ
และที่เราเห็นอยู่นี่เป็นรอยมือรอยเท้าของครูบาเจ้า
ที่อายุร่วมร้อยปีเลยนะคะ
ตั้งอยู่ที่วัดศรีโคมคำพระอารามหลวง
โดยพระสุนทรกิติคุณรองเจ้าอาวาสวัดศรีโคมคำ
เจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดพยาวเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่า พระครูบาเจ้าศรีวิชัย
สมัยที่ท่านได้เดินทางมาบูรณปฏิสังขรวิหารวัด
ที่ประดิษฐานพระเจ้าตนหลวง
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองปางมารวิชัยนะคะ
ศิลปะสกุลช่างเชียงแสน
พระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในดินแดนล้านนา
มีอายุ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปี
พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพยาวที่ชำรุดสุดโทรมาก่อนนั่นเองค่ะ
หลังจากบูรณะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว
ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้ใช้มือทั้งข้างซ้าย
และเท้าเนี่ยข้างซ้ายขวาเลยเนี่ยนะคะ
ประทับไว้บนแผ่นหินทราย
ขนาดกว้างสองคืบยาวสองคืบครึ่ง
เพื่อเป็นที่ระลึกให้กับชาวพุทธศาสนิกชนในเมืองพยาวเนี่ยนะคะ

เกือบร้อยปีแล้วนะปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณแปดสิบห้าปีเนี่ยค่ะ
เป็นรอยมือข้างซ้ายกับรอยเท้าสองข้างเลยนะฮะ
พระเจ้าตนหลวงจึงได้เก็บรักษาไว้ในวิหารครูบาเจ้าศรีวิชัย
หรือว่าเป็นอนุสวรีครูบาเจ้าศรีวิชัย
ภายในวัดศรีโคมคำจังหวัดพยาวนี่แหละค่ะ
ครับเอาล่ะใครที่ไปที่จังหวัดพยาวนะครับ
ก็แวะเวียนไปกราบไหว้บูชากันได้นะครับ
แล้วก็ไปทำบุญเสริมเป็นสิริมงคลนะ

พระเจ้าตนหลวงได้กราบ สักการะ ฝีไม้ลายมือของท่านที่ท่านเคยสร้างอะไรต่างๆไว้ให้กับชาวพะเยา
เป็นวิหารพระครูบาเจ้าศรีวิชัย พระวิหารหลังนี้ก็ท่านก็สร้างไว้ว่าต้องการให้คน มากราบไหว้บูชาแล้วก็ต้องการจะ บรรจุอัฐิของท่าน เมื่อท่านได้มรณภาพไปแล้ว
ซึ่งทางวัดนะคะก็ได้มีการขึ้นทะเบียนไว้
เพื่อเก็บรักษาแล้วก็ถือว่าเป็นรอยมือ
รอยเท้าของนักบุญแห่งล้านนา

ไปกันได้ค่ะที่วัดศรีคมคำ
ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะคะ อืมนี่แหละครับ
ก็คือใกล้วันมาคบูชาด้วยนะ

เข้าวัดทำบุญเสริมสิริมงคลกันหน่อย